คุณผู้ชมคะยุคนี้สมัยนี้ขายของแบบธรรมดาธรรมดา
ไม่มีลีลาเนี่ยโลกไม่จำค่ะคือมันจะต้องมีอะไรที่เป็นจุดขายนะคะ
เหมือนกับหนุ่มใหญ่ในหน้าขายที่ดินบนเกาะสมุยคนนี้เขาบอกว่าขายแบบจริงใจมากมาก
จกตาเลยนะคะขายที่ดินยังไงแบบไม่จกตาเอาไปดูกันค่ะ
ท่านใดสนใจที่ดินในเกาะสมุย ช่วงนี้มาดูได้เลยนะครับ
เพราะฝนตกเราจะได้รู้นะครับว่าแปลงไหน น้ำท่วมบ้างแปลงไหนน้ำไม่ท่วมนะครับ
ให้มาดูกับตาตัวเองเลยครับ ท่านจะได้รู้นะครับ ยินดีนะครับ
เดี๋ยว ถือโฉนดลอยตามน้ำไปเลย เออ คือวัดให้ดูเลยว่าน้ำมันสูงขนาดไหน
จริงใจ จะไปซื้อที่ดินที่ไหนคุณไปหน้าฝนเลย
จะได้รู้ว่าตอนหน้าฝนเนี่ยมันท่วมไม่ท่วมนะคะ
ของในหน้าขายที่ดินคนนี้คือเขาเล่นใหญ่มาก
อยู่ท่ามกลางน้ำท่วมสูงและโชว์โฉนดที่ดินหราแบบนี้เลยนะคะ
ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ
จากนั้นก็โชว์สกิลลอยไปตามน้ำเป็นอันจบการขายนะคะไม่รู้ว่ามีใครไปเก็บหรือเปล่า
ลอยไปถึงไหน ทีมข่าวนะคะติดต่อไปยังในหน้าขายที่ดินในคลิปนี้
ชื่อว่าพี่จงรักค่ะเป็นคนเกาะสมุยแท้ๆเลยนะคะ
ตัวพี่จงรักเป็นในหน้าขายที่ดินบนเกาะสมุยสุราธานีเนี่ยนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ที่ดินแปลงนี้ค่ะเป็นสวนทุเรียนมาก่อนมีประมาณสองถึงสามไร่
ขายราคาไร่ละกว่าสองล้านบาทแต่ทีนี้ถ้าฝนตกหนักหรือเป็นหน้ามรสุม
ก็อาจจะเกิดน้ำท่วมแบบนี้บ้างแต่ไม่นานน้ำมันก็ลงอะนะคะ
ส่วนที่มาของแนวคิดในการขายที่รูปแบบนี้พี่จงรักบอกว่าไม่ได้คิดอะไรมากเลยค่ะ
อยากแสดงความจริงใจให้ลูกค้าได้เห็น ตรงไหนน้ำท่วมก็บอกกันตรงตรงไปเลย
เวลาลูกค้าตัดสินใจซื้อจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกปรากฏว่าโอ้โห
สายโทรศัพท์แทบไหม้อะคุณ มีคนสนใจติดต่อจะซื้อที่ดินด้วยนะ มีคนสนใจ
เอ อนึกว่าจะติดต่อ แกไปเล่นละครยินดีนะ ครับโชว์มาได้นะ ครับโชว์วันนี้นะครับ
คาดว่าน่าจะขายดีเพราะว่าคนที่จะซื้อต่อไปก็จะได้วางแผนถูก
ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
หรือว่า อาจจะทำเป็นร้านอาหารจะได้เอาขาหย่อนน้ำอะไรอย่างนี้
เหมือนในกรุงเทพ ค่ะ เป็นไอเดียดีๆ
ฝากกันเผื่อใครจะขายที่ดินแบบนี้